มาดูเรื่องเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันลอยฟ้าหน่อย
อยู่แถวสุขุมวิทย์คนเขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ไปดูปั๊ม สี่จุดศูนย์ กันจะเติมน้ำมันกันยังไง
เดี๋ยวไปดูค่ะ ที่นี่เลยคุณผู้ชม ครับ
สถานีบริการน้ำมันในรูปแบบตู้จ่ายน้ำมัน
เป็นตู้จ่ายน้ำมันชนิดแขวนระบบดิจิทัล เนี่ย ครับ
ไม่เห็นตู้แต่เห็นสายห้อยลงมาจากเพดานเนี่ยค่ะ

พนักงานเขาเดินมาก็จะกระตุกสายลงมา

แล้วก็มีหน้าปัดดิจิทัลอยู่บนหัวจ่าย
มีจอมอนิเตอร์แสดงตัวเลขการเติมในแต่ละครั้ง
จุดตรงนี้หลายคนดูแล้วแบบอยู่ที่ไหนอะ
อยากไปเติมไปได้เลยนะคะที่ถนนสุขุมวิทย์หกสิบ

คนที่มาใช้บริการก็บอกว่าโอ้โหเข้ามาแล้วก็แปลก
ดูแปลกใหม่สะดวกรวดเร็วในการให้บริการ
ตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะปลอดภัย
แต่ก็เปิดใจลองใช้บริการดู
ฟังเสียงผู้ใช้บริการกันนะคะ อันนี้มันก็ต้องลองดูครับไม่รู้
ปดาห์ได้แล้วแหละนะผมเห็นโอเคมันก็แปลกตาดี
ผมเห็นครั้งแรกก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็ไม่คิดว่าปั๊มบางจากจะเป็นเจ้าแรกที่กล้าเอามา

เพราะว่าเมื่อก่อนตอนจะเข้าปั๊มทีก็คือจะต้องดูหน้าจอที่มันเป็นหน้าปัดน้ำมันใช่ไหม
มันจะมีลูกศรเล็กอยู่เขียนว่าสามเหลี่ยมมันหันไปทางไหน
แปลว่าฝาเติมน้ำมันอยู่ทางด้านนั้นเราก็ต้องขับรถวนไปให้ถูกด้าน
แต่พอมันดึงลงมาแบบนี้มันเติมง่ายเติมสะดวกค่ะ
แล้วเขาบอกว่าข้อดีก็คือเรื่องของการประหยัดพื้นที่
ใช่นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มหัวจ่ายได้นะครับ
แต่หลายคนก็สงสัยให้คุณเอ๊ะแล้วน้ำมันเนี่ยมันไปอยู่บนหลังคาเหรอหรือว่ายังไงบ้างอะไรเนี่ย
เรื่องนี้นายโชคชัยอัศวะรังสริตผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
ก็บอกว่าสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้ถูกออกแบบมาในแนวคิดนวัตกรรม
คือปั๊มสีเขียวเพื่อความปลอดภัยมีความปลอดภัยได้มาตรฐาน
โดยเฉพาะอย่างหัวจ่ายที่เขามีการออกแบบเวลาเก็บขึ้นแขวนเหนือศีรษะ
น้ำมันมันจะไม่ได้หยดติ๊งลงมานะ
เออเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กันหน่อยนะคะ ถ้าไปดูที่หัวจ่ายเนี่ยจะพบว่าก็เป็นหัวจ่ายที่นอกจากจะออกแบบมาเป็นระบบดิจิตอลคือมีมิเตอร์ที่หัวจ่ายสะดวกในการที่จะควบคุมการเติมแล้วเนี่ยเมื่อเติมเสร็จแล้วคืนตัวหัวจ่ายขึ้นไปเนี่ยตัวหัวจ่ายเองเนี่ยก็จะมีวาล์วล็อกแล้วก็จะมีหัวจ่ายที่มันจะเงยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการป้องกันโอกาส
ที่น้ำมันจะหยดลงมา ถามคุณผู้ชมดีกว่า

แล้วก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใครเคยไปใช้บริการแล้วบ้าง

ข้อมูลจากทางสำนักความปลอดภัยธุรกิจน้ำมันกรมธุรกิจพลังงาน
ก็บอกนะคะว่าสถานีบริการน้ำมันลักษณะนี้
จัดเป็นประเภทกอเพื่อการจำหน่าย

ซึ่งสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้ได้รับมาตรฐาน

น้ำมันชนิดแขวนก็มีใช้กันอย่างแพร่หลาย

ญี่ปุ่นเขาก็มีเกาหลีใต้จีนเวียดนามอินเดียแล้วก็นี่แหละค่ะ
ถือว่าเป็นปั๊มแรกในไทยที่มีหัวจ่ายแบบนี้
ว่าคนที่เข้าไปคอมเมนต์คือเรื่องนี้ก็ดังอยู่ในโลกโซเชียลนะ
แชร์ภาพกันไปเป็นปั๊มลอยฟ้าบ้างเป็นปั๊มไร้ตู้บ้าง
เขาบอกว่าก็เห็นที่ฟิลิปปินส์มานานแล้วเหมือนกันนะครับ
บางคนบอกขอแค่ตอนไปเติมอย่ารั่วลงมาเป็นฝนแล้วกันนะ
คือกลัวนะฮะบางคนบอกเข้าท่าแต่บางคนบอกว่า
บางคันอาจจะไม่กล้าเข้าไปเพราะคิดว่าปิดปรับปรุงอยู่

จริงเป็นตู้เติมน้ำมันลอยฟ้าแบบนี้นะคะ